เป็นแมกนีโต้เป็นมนุษย์มนุษย์แม่เหล็กฮะ

คุณเอาช้อนมาแปะช้อนที่เราทานข้าว

จังหวัดพยาวพูดเรื่องนี้กันโด่งดัง

ช้อนดิมันห้อยโหนอย่างนี้ ไปพี่ไม่
ต้องเฉพาะติดนะพี่เอามือส่งส่งพลัง

เลย เมื่อวานนี้พยาวฮือฮากันหนักหนาจริงๆสำหรับเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มสอง
ฉีดเสร็จเป็นแมคนิโต้หรือเอ็กซ์เมนยังไงอย่างนั้นเลย
เรื่องนี้ดังสะพัดฮะถึงขั้นอาจารย์ออสเฮ้ยอยากรู้ด้วยตัวเอง
อาจารย์ออสก็เลยทดลองเหมือนกันอาจารย์ออสฉีดยังอาจารย์ออสก็ฉีดแล้ว
อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวิริชัยพุทธวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตร
อาจารย์ก็เป็นแมคนิโต้เหรอฉีดเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์บอกไม่ใช่ เอ็กซ์เมน แต่มันเป็นเหงื่ออาจารย์เอง

มันไม่เกี่ยวกับสารเคมีหรือสารพิเศษทำให้มีแม่เหล็กอยู่ในร่างกายเรา
หลังจากฉีดวัคซีนแต่ประการใดแต่พูดง่าย

โอ้โหเอาอะไรแปะมันก็ติดฮะนะฮะเอาอะไรที่มันมีความหนืดอะ
มีความเหนียวมีความหนืดแปะแขนที่เรามันเหนียวแขนที่เรามีเหงื่อ
มันก็ติดทุกประเภทไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแม่เหล็ก
แต่ประการใดฟังอาจารย์อ๊อตเต็มๆ
ก็คือเหงื่อที่ผิวของเราเนี่ยนะครับจะมีรูขุมขนซึ่ง มันจะสามารถติด กับวัตถุได้ง่ายนะครับเนี่ยนะฮะเหมือนเหรียญเหมือนอะไรเงี้ยก็ติดได้นะครับเหมือนจะน็อตสาธิตดูสดๆอย่างเงี้ยเหรียญสิบก็ติดได้เช่นกันนะครับ หรือแม้แต่มือถือเนี่ยนะฮะมือถือก็ ติดได้นะครับ เปลี่ยนอันก็ได้นะครับมือถือก็ติดได้เช่นกันก็คือเหงื่อนะครับอันนี้แขนขวานะครับจะน็อตฉีดยา
แขนซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกติ
ที่ เมื่อเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะนะฮะ
ก็ ติดวัสดุที่มีพื้นผิวหรือว่าน้ำหนักไม่หนักมากได้เช่นกัน

แล้วก็คนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการฉีดยาฉีดวัคซีนเลยนะครับ
เข็มสามว่ากันไปส่วนภาพรวมประเทศไทยทะลุสี่สิบแล้ว
โดสแล้วนะแต่ว่านับเวลาถอยหลังมันก็น้อยลงน้อยลงทุกที
เหลือเวลาจากตอนนี้หนึ่งร้อยสิบวันเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสเดินหน้าต่อไปครับ
เมื่อกี้ปุ้ยก็เอาโทรศัพท์แปะติดเหมือนกัน ติด
ติดเมื่อกี้ติดต้องอาบน้ำนะปุ้ยตื่นมาต้องอาบน้ำ นี่ขนาดอากาศเย็นนะเนี่ยยังมีเหงื่อเลย